คุณผู้ชมไปเริ่มติดตามข่าวกันก่อนนะครับ
มีพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเก้า
และเป็นสมัยที่สองของประเทศไทยครับ
โปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ในพิธีรับพระบรมราชองค์การที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
และมีตัวแทน สิบแปด พักร่วมรัฐบาลเข้าร่วมพิธีด้วย
โดยผลเอกประยุทธ์กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พร้อมให้คำสัญญาจะปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทซื่อสัตว์สุจริต
ยึดถือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
มุ่งมั่นทำงานรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย
ขับเคลื่อนประเทศในทุกด้านรวมถึงทำให้ประเทศสมัครสมานสามัคคีปรองดองครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้มีการพูดคุยกับตัวแทนพักร่วมรัฐบาล
พร้อมกับกล่าวขอบคุณที่มาช่วยสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง
โดยจากนี้ไปจะทำงานอย่างเต็มที่และยินดีจะทำงานร่วมกับทุกคน
ขณะที่นายสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์หัวหน้าพักพลังพลเมืองไทย
หนึ่งในพักร่วมรัฐบาลก็ให้กำลังใจครับ
แล้วก็ขอให้ใช้ความใจเย็นในการทำงานหลังจากนี้
ซึ่งนายกก็อย่างที่บอกว่าตอบกลับไปว่า
รู้อยู่แล้วและตัวเองก็ใจเย็นอยู่แล้ว

ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีความชัดเจนขึ้น
หลังจากการที่มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ผลเอกประยุทธ์เองก็ได้กล่าวหลังการประชุมเสร็จนะฮะ
บอกว่าก็จะมีการหาทางพูดคุยกันกับทุกฝ่าย
ให้เกิดความเหมาะสมแล้วก็หาจุดลงให้ได้
โดยเชื่อว่าจะเรียบร้อยโดยเร็วก็น่าจะหลังวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ที่ผ่านมาก็เป็นแต่เพียงเห็นแต่สื่อต่างก็เขียนกันออกมานะครับ
เป็นการวิเคราะห์อะไรต่างกันมามากมาย
ผมก็ต้องหาทางที่จะพูดคุยกัน

หาจุดที่ลงตัวให้ได้โดยจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ
เป็นสำคัญ แล้วประชาชนด้วยนะครับ เพราะนโยบายของทุกพรรคที่เสนอมานั้นก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้น
แต่ถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจากสสต่างๆที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาล
ก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศ
ไปดูฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเนอะไม่ได้ไปร่วมพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง

ก็เป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ไปร่วมนะคะ
แต่ว่าคุณจุลินเองก็ให้สัมภาษณ์นะระหว่างการเดินทางไปที่พัก
โดยไม่ขอตอบว่าการเลือกรัฐมนตรีของพักนั้นจะใช้หลักเกณฑ์เดิม
ก็คือว่าการเกลี่ยตำแหน่งเป็นรายภาคหรือเปล่า
แต่ก็ยอมรับว่าต้องฟังกรรมการบริหารพักและก็สอสอในการประชุมร่วมก่อนด้วย
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเรื่องของการแย่งรัฐมนตรีในพรรคประชาธิปัตย์เกิดขึ้นครับ
ผมจะหารือกับผู้เกี่ยวข้องแล้วก็กำหนดร่วมกันว่า
หลักเกณฑ์ควรจะมีกี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่
ประกอบด้วยอะไรแล้วก็มาดูตัวบุคคลนะครับ

ก็ต้องรอให้ให้ โปรดเกล้าท่านนายกก่อน
แล้วก็ทางนู้นประสานงานมา
ความจริงตะกี้ก็ตอบไปแล้วนะครับรอให้
รอให้แกนนำตั้งรัฐบาลเขาประสานมาว่า
จะต้องการให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นเมื่อไหร่อย่างไร ที่ให้สัมภาษณ์นี่ไม่ได้ที่พักนะไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งไปประชุม
การทำงานของพรรคนะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลด้วยว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้มีการนัดหารือ
แกนนำของพรรคพลังประชารัฐเหมือนเหมือนเป็นการนัดครั้งแรกเหมือนกันนะนะฮะเพื่อเป็นการพูดคุยเรื่องของการจัดสรรโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีภายในพรรคเพราะว่าก็แน่ชัดแล้วว่าไม่สามารถดึงกระทรวงหลักด้านเศรษฐกิจอย่างกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและคมนาคมกลับมาอยู่ในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐได้นะครับ เอ่อก็ถือว่าเป็นกระทรวงเกรดเอทางด้านเศรษฐกิจที่ก่อนหน้านี้
คาดว่าคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ย
ก็อยากได้กลับคืนมา สรุปแล้วก็คือไม่ได้นะคะอืม
ทีนี้มาดูแก๊งกลุ่มสามมิตรกันหน่อยค่ะ
กลุ่มสามมิตรนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ว่ากันว่าจะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสมศักดิ์เทพสุทินจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นายสันติพร้อมพัฒน์จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ใช่แต่ไม่ได้นะรอบนี้ไม่ได้
รวมถึงคุณอนุชานาคาสัยจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูอดีตแก่นำกลุ่มกปศกันหน่อย
อย่างนายนัทพลทีพสุวรรณ
คือก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสรายงานข่าวบอกว่า
จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แต่หลังจากที่พลเอกประยุทธ์เข้าไปเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาแล้ว
ก็เลยมีการเสนอให้ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแทนนะคะ
ส่วนสี่ยอดกุมาร นี่ไงมาแล้ว

ประกอบด้วยนายอุตมะสาวนายน
ก็จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณกรอบศักดิ์ภูตระกูล
จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

คุณสุวิทย์เมสินทรีย์ท่านนี้ก็ กระทรวงใหม่ กระทรวงใหม่
กระทรวงใหม่กระทรวงชื่อใหม่แต่ว่าเป็นกระทรวงเดิมที่ท่านนั่งอยู่แล้วนะคะ
รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
อกจากนี้ยังไม่จบนะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็จะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็คือกระทรวงเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม
พุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ไปคุมเป็นเจ้าพ่อแรงงานไปนะคะ
คุณอิทธิพลคุณปลื้มบ้านใหญ่แห่งชนบุรี
นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ส่วนตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในโคต้าของพรรคพลังประชารัฐ

นี่ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
จะนั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็ไปถามท่านเหมือนกันนะ
ท่านบอกว่าท่านเองเดินไม่ไหวแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า

ควบกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอดู
หลังจากที่มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเสร็จแล้ว

สำหรับคณะรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบห้า คน ค่ะ

ก่อนหน้านี้บอกว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
ไม่แน่ใจว่าสุขภาพกายหรือว่าสุขภาพใจ
แต่จะคุมได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง

คุณวิศนุเครืองามก็เหมือนเดิม

ก็เป็นคนกลุ่มเดิมหน้าเดิมเข้ามา

ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วว่า
ก็ต้องเอาคนเดิมมาสารต่องานเดิมสิ

ทีนี้มาดูเรื่องของ
ตำแหน่งรัฐมนตรีในส่วนของพักร่วมรัฐบาลหน่อยดีไหมคะ

พักประชาธิปัตย์ได้จัดสรรแปดตำแหน่งเจ็ดคน
ก็แบ่งออกมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการสามตำแหน่ง

กระทรวงเกษตรและสหกรเป็นใคร

เลขาใช่ไหมคะแล้วก็มีกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยคนนั่งก็คือนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
แล้วก็มีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษ
หรือว่าพมเป็นนายถาวรเสนเนียมหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีเพราะว่ารายชื่อเนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยนิ่ง

อันนี้ก็เหมือนการจัดสรรแปดตำแหน่งเจ็ดคน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสามตำแหน่ง
ก็ได้อย่างที่เขาต้องการนะคะ
คมนาคมท่องเที่ยวและกีฬา
แล้วก็สาธารณสุขซึ่งแน่นอน
นายอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
และควบรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขสารต่อนโยบายกัญชาด้วย
นายศักดิ์สยามชิดชอบก็ดูคมนาคมไป
แล้วก็ท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้หญิง

ทีนี้พักชาติไทยพัฒนาค่ะมีการจัดสรรสองตำแหน่งด้วยกัน
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนพักรวมพลังประชาชาติไทย
ได้รับการจัดสรรในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ตอนแรกมีรายชื่อออกมาว่าจะได้แรงงานนะแต่

แล้วก็พักชาติพัฒนาเนี่ยได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
จริงแล้วคือผมเชื่อว่าประชาชนอยากเห็นคนที่เก่งมาทำงานนะ คือหลายคนพูดบอกว่าอยากให้คุณจะแลก
จะแลกอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถตรง
กับเก้าอี้ที่นั่ง ให้เหมาะสมไม่ใช่ว่าจะเอาใครมาลงก็ได้ ก็ถ้าภาษาฝรั่ง put the right man on the
อีกประเด็นหนึ่งที่มีการโต้เถียงกันว่าอาจจะส่งผลทำให้
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นโมคะหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากว่าที่มาของสวมันไม่ถูกต้อง
เพราะว่าไม่ได้มีการประกาศรายชื่อคณะกรรมการสัญหา
แล้วก็รายชื่อสวสำรองในราชกิจจานุเบกษาก่อนหน้านี้

คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาควรมีการเปิดประชุมนะ
แล้วก็มีการมาพูดถึงเรื่องนี้

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องของการประกาศรายชื่อบุคคลสำรองสำหรับการคัดเลือก
ดำรงตำแหน่งสวจำนวนห้าสิบคน
ปรากฏรายชื่อคนดังหลายคนค่ะเช่นใครบ้าง
คุณดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
นายประพันธ์คูณมีอดีตแก่นำพันธมิตร
และนายสมชายมีเสนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
สำหรับรายชื่อสำรองการคัดเลือกในดำรงตำแหน่ง
สวจำนวนห้าสิบคนนี้นะคะ
สัญหาโดยคณะกรรมการสัญหาชุดที่มีพลเอก
ประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
เพราะฉะนั้นรายชื่อสำรองสำหรับสวชัดเจนแล้ว
แต่เดี๋ยวต้องรอดูรายชื่อคณะกรรมการสัญหา
เห็นบอกว่าจะมีการประกาศเร็วนี้นะคะ
ทิ้งท้ายกันที่บรรยากาศที่อาคารมูลนิธิควงอภัยวงศ์ครับภายในพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ก็มีการลอกสติ๊กเกอร์ออกจากบริเวณประตูแล้วก็ผนังกระจก
ซึ่งเป็นรูปของนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะสำหรับแฟนคลับพักประชาธิปัตย์ คือก็เป็นมานานนะฮะ
เป็นโลโก้ของพักไปแล้วก็เอาออกไปนะครับ
แล้วก็พร้อมข้อความประเทศไทย
อนาคตที่เราเลือกได้คือแกะออกหมดเลยอะครับ
แล้วก็เตรียมเปลี่ยนโฉมใหม่ของที่ทำการของพัก
หลังจากนายจุลินก็ขึ้นเป็นหัวหน้าพักก็มาดูว่า
พักประชาธิปัตย์ใน การดูแลของหัวหน้าพักคนใหม่เนี่ย

มันเป็นยังไงมันจะทิศทางเป็นอย่างไรนะฮะ
อันนี้คือเรื่องของการเมืองยังไม่จบนะยังมีอีกนะ